ส่งข้อความมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของวันเปิดเทอม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจราจรเรื่องของสภาพอากาศ
เรื่องของค่าใช้จ่าย ต้อนรับเปิดเทอมเนี่ยค่าใช้จ่ายเยอะนะ ค่ะ
พ่อแม่ผู้ปกครองก็อาจจะต้องพึ่งโรงรับจำนำ
โรงตึงภาษาชาวบ้านพูดง่าย

อะไรที่เข้าโรงรับจำนำได้เนี่ยเข้าหมดนะ

ผ้าขาวม้าผ้าไหมสมัยเก่าๆเนี่ยก็เข้าโรงรับจำนำได้นะ
อะไรที่มีคุณค่ามีราคาพวกเครื่องมือทำอาหารกินอะไรแบบนี้ก็เข้าได้หมด
ใช่ค่ะรัฐบาลก็เลยช่วยเหลือนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ทางรัฐบาลเขาออกมาตรการช่วยเหลือพ่อแม่ผู้ปกครองค่ะ
โดยทางให้สำนักงานสถานธนานุเคราะห์เนี่ยนะคะ
รองรับสำหรับพ่อแม่ผู้ปกครองที่จะเข้าโรงรับจำนำของรัฐบาลค่ะ
พลตรีสรรเสริญแก้วกำเนิดโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีบอกว่า
รัฐบาลออกมาตรการช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อย
โดยเฉพาะพ่อแม่ผู้ปกครองที่มีภาระค่าใช้จ่าย
สำหรับบุตรหลานในช่วงเปิดเทอมนะคะ
สำนักงานธนานุเคราะห์เตรียมเงินหมุนเวียน
รองรับความต้องการของประชาชน หนึ่งพัน ล้านบาท
สำหรับใครที่อยากจะจำนำทรัพย์สินต่าง

สำหรับกลุ่มลูกค้าที่ประสบภัยแรงก็มี

เครื่องมือทางการเกษตรจำนำได้นะ
ปลอดดอกเบี้ย สอง ปีนะคะ พี่น้องเกษตรกรค่ะ
ผู้ปกครองหรือนิสิตนักศึกษา
สำนักงานธนานุเคราะห์เขาขยายเวลา
ยืดอายุตัวจำนำให้อีก สามสิบ วัน
ให้กับคนที่จำนำตั้งแต่เดือนพฤษภาคม
ถึงกรกฎาคม จากปกติหน้าตั๋วจำนำ
กำหนดไว้ สี่ เดือน บวก สามสิบ วัน
แต่ปีนี้เพิ่มให้อีก สามสิบ วัน
รวมอายุตัว หก เดือนค่ะก็คือยืดเวลา
ในการนำเงินไปถ่ายของคืนนั่นเองนะคะ
นอกจากนี้พ่อแม่ผู้ปกครอง
สามารถซื้อหาสินค้าจำเป็นในการศึกษาเล่าเรียนของบุตรหลาน
เช่นเครื่องแบบนักเรียนอุปกรณ์การเรียน
อาหารเครื่องดื่มของใช้ประจำวัน
ไปซื้อกันได้ราคาถูกในโครงการ
เทใจคืนสุขต้อนรับเปิดเทอม
ต่อเนื่องไปจนถึง สิบ พฤษภาคมที่ผ่านมา
ห้างค้าปลีกค้าส่งสมัยใหม่ห้างสรรพสินค้า
เปอร์มาร์เก็ตร้านสะดวกซื้อทุกสาขาทั่วประเทศ
กว่า หนึ่งหมื่นสามพัน สาขา
กระทรวงพาณิชย์เขาขอความร่วมมือเอาไว้
ก็ได้รับส่วนลดสูงสุดเนี่ยร้อยละหกสิบถึงร้อยละเจ็ดสิบเลยนะคะ
ส่วน สิบสอง สิงหาคม
ถึง สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้
จะมีการจัดงานลดราคาสินค้าประจำปี Thailand Shopping Festival ที่
จังหวัดท่องเที่ยว สิบ แห่งค่ะ กรุงเทพ เชียงใหม่ เชียงราย อุดรธานี
อุบลราชธานี นครราชศรีมา
ที่พัทยาด้วยนะคะรวมถึงหัดใหญ่ภูเก็ตเกาะสมุย
เขาจะมีการจัดงานลดราคาสินค้า
คุณผู้ชมไปช้อปปิ้งกันได้สินค้าราคาถูก
นายกรัฐมนตรีก็ขอให้ผู้ปกครองที่มีภาระค่าใช้จ่าย
ค่อนข้างมากให้นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
เป็นหลักในการดำเนินชีวิตนั่นเองค่ะ